นี้เด็กกับน้ำอีกแล้วแล้วเศร้า
เศร้าเพราะว่ามีน้องเสียชีวิตเยอะมาก

คือเอาสายยางแล้วเดินต่อต่อกันลงน้ำน่ะ

ไอ้ปลายสายครับตกเลยในร่องน้ำลึก
แล้วคราวนี้ดึงกันสิ ดึงกันคราวนี้เสียหลักล้มลงไป อืม
นะครับในน้ำกันหมด เก้าคนรอดมาได้ห้าคน
เสียชีวิตสี่คนครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห

เกษตรวิสัยครับเข้าตรวจสอบเหตุเด็กจมน้ำ

หนองสนามบินข้างสำนักสงฆ์บ้านน้ำอ้อมหมู่แปดตำบลน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
พอไปถึงพบชาวบ้านนะครับช่วยกันนำเด็กหญิงสี่คนครับขึ้นจากน้ำแล้ว
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองศพครับ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเกษตรวิสัยอีกสองศพครับ
ทั้งหมดอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองเรียนอยู่ปห้าโรงเรียนบ้านน้ำอ้อมฮะ
เด็กหญิงเนธนะครับอายุสิบเอ็ดขวบเพื่อนของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
พอเลิกเรียนนะเพื่อนก็เป็นเด็กผู้ชายสามคนเด็กผู้หญิงหกคน
ชวนกันไปเล่นน้ำคลายร้อนที่หนองน้ำสาธารณะ
คือตรงนี้ขุดลอกได้สักสามปีถ้าริมตลิ่งละตื้นนี่ฮะ
คุณผู้ชมครับสภาพหนองน้ำถ้าริมตลิ่งเนี่ยตื้น
แต่หลังจากนั้นมันจะค่อยลึกค่อยลึกค่อยลึกค่อยลึกไป

ขณะเกิดเหตุนะครับเพื่อนบางคนเนี่ยนั่งเล่นอยู่ที่กระท่อมริมตลิ่ง
แต่น้องเนธกับกลุ่มผู้เสียชีวิตห้าคนเนี่ยซึ่งเป็นนักเรียนหญิงเนี่ย
ใช้สายยางนะฮะฉีดน้ำเนี่ยจับต่อกันแล้วก็เดินลงไปในน้ำฮะ
กระทั่งมีคนอยู่ปลายสายตกร่องน้ำลึกครับ
ทำให้ดึงเพื่อนคราวนี้เฮละโลลงไปด้วยหมด
แต่น้องเนธครับน้องเนธพอจะว่ายน้ำนะครับ
ว่ายน้ำได้ก็กระเสือกกระสนขึ้นจากน้ำได้แล้วรีบตะโกนขอความช่วยเหลือ
พระท่านขณะกำลังกวาดวัดอยู่ชาวบ้านที่
วัวเลี้ยงควายอยู่ริมหนองน้ำต้องรีบมาช่วยนะครับ
ทำไมได้ชวนกันไปครับอืมมันร้อนเนาะ เลิกเรียนแล้วใช่ไหมลูก คือตอนนั้นอยากเล่นค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนั้นเลิกเรียนแล้วค่ะ ใช่อืมก็เลยชวนกันเก้าคน มีผู้ชายไหมหรือมีแต่ผู้หญิง
มีผู้ชายกี่คนไปด้วยกัน มีผู้ชายสามคนค่ะ
ผู้หญิงหกใช่ค่ะอยู่ชั้นไหนลูกชั้นปห้าค่ะอืมปห้า
ทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ
กู้ภัยนำศพของเด็กหญิงผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่งไปที่โรงพยาบาลเกษตรวิสัยนะครับ
ขณะที่ตำรวจเดี๋ยวจะสอบปากคำเพื่อนของผู้เสียชีวิต
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวนะฮะ ค่ะ
โอ้โหช่วงนี้เด็กจมน้ำเยอะจริง นะครับ นะคะ